มาดูภัยสังคมกันหน่อยนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งทำงานการไฟฟ้านะเขากลับบ้านในช่วงกลางดึกของวันอังคารที่ผ่านมา
เอาขับรถไปใกล้จะถึงบ้านแล้วผ่านจุดจุดหนึ่งจู่ค่ะปุ๊ก
เสียงก้อนหินมันทะลุผ่านกระจกหน้ารถของเขาเข้ามาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
ช่วงนี้ดังปุ๊กเลยนะแล้วเขาก็มีคือหยุดชะงักสักแป๊บนึง
แต่เขาตั้งสติได้นะคะชิดซ้ายชิดซ้ายชิดซ้ายจอดข้างทาง
ไม่ประสบอุบัติเหตุใดๆและโชคดีมากค่ะเขามีภาพจากกล้องหน้ารถ
เอาภาพนี้แหละไปเป็นหลักฐานแจ้งความกับตำรวจว่าใครมาปลาหินใส่รถเขา
ตำรวจทำงานให้เร็วมากจริงนะคะผ่านไปสองวันไปจับกลุ่มตัวคนปลาหินได้
ชื่อว่านายสุภกิจสุวมาศอายุยี่สิบสามปี ไหนมาพูดคุยกันซิ
เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้มาคุยกันที่โรงพักค่ะเขารับสารภาพว่าเขาเป็นคนก่อเหตุเองแหละ
สิ่งที่เขาปลาคือก้อนอิดปลาใส่กระจกหน้ารถคนที่เขามาแจ้งความซึ่งเป็นพนักงานการไฟฟ้า
เนี่ยนะคะชื่อว่าในชัดชัยโสภากัน เขาเล่าว่าในช่วงที่เขาขับรถกำลังจะกลับบ้าน
บนถนนชยางกูลผ่านหน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งจู่ๆค่ะ ตามคลิปเลยปุ๊ก
มันมีก้อนหินพุ่งเข้ามาในรถเขาเขาก็เอ๊ะมันมาจากไหน
มันต้องมาจากบริเวณสะพานลอยหน้าโรงเรียนแน่นอนและก้อนหินก้อนเนี้ยก้อนอิดก้อนเนี้ย
มันทะลุเข้ามาได้รถด้วยนะคุณผู้ชมเขาบอกเขาตั้งสติได้
ชิดซ้ายจอดไม่เกิดอุบัติเหตุไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
นอกจากนี้นะคะนายสุภกิจนะก็ต้องไปถามเขานะ
คนปลาหินเนี่ยทำไปทำไมเขาบอกแบบนี้ค่ะ
อยากได้ยาบ้ามาเสพแต่ไม่มีเงินซื้อ
นี่ไงที่ติ่งเอาไว้ให้คุณผู้ชมเบรกที่แล้ว
ว่าสาเหตุเนี่ยมันใช่ไหม เออมันใช่ไหม
เขาก็เลยเกิดความเครียดเครียดเพราะว่าอยากเสพยาบ้า
ก็เลยไปก่อเหตุขึ้นระบายความเครียด
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ได้เจาะจงว่าจะเป็นรถของใคร
เห็นคันไหนผ่านมาเอาคันนั้นแหละปลาใส่คันนั้นแหละ
แล้วรถกระบะคันนี้ขับผ่านมาพอดีเขาก็เลยปาปุ้งเข้าไปเลยเนี่ยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหากับนายสุภกิจ
เสพยาเสพติดทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหาย

ส่วนจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมหรือไม่

ผู้ต้องหาโดยละเอียดอีกครั้งต่อไปค่ะ

อยู่คุกสิเออถ้าอย่างนี้นะง่ายดีค่ะ
คุณผู้ชมไม่ต้องให้คนอื่นเดือดร้อนด้วยนะคะ